ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ มาดูเรื่องของ
สถานการณ์น้ำกันหน่อยหลายท่านให้ความสนใจในประเด็นนี้นะคะ
วิกฤตวันแรกแล้วจับตาดูเฝ้าระวังเรื่องของ
สถานการณ์น้ำโดยเฉพาะเลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตอนนี้ก็เฝ้าระวังสามเขื่อนหลักก็คือเขื่อนน้ำอูล
เขื่อนแก่งกระจานแล้วก็เขื่อนวชิราลงกร
เพราะว่ารัฐบาลคาดการณ์ค่ะว่าเดี๋ยวช่วงปลายปลายสิงหานี้

นายสมเกียจประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
สธนชเป็นประธานการประชุมศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวในภาวะวิกฤต
ซึ่งมีเก้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ร่วมกันหารือแผนปฏิบัติตามที่นายกรัฐมนตรีสั่งให้จัดตั้งขึ้นค่ะ
เพื่อจะมาติดตามสถานการณ์น้ำกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตอนนี้หลายพื้นที่ของประเทศไทยเริ่มมีน้ำหลากแล้วนะคะ
ประกอบกับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางหลายแห่ง
มีปริมาณน้ำมากกว่าเกณฑ์ควบคุมที่กำหนดไว้ค่ะ
ซึ่งนายสมเกียจบอกว่ารัฐบาลคาดการณ์ว่าจะมีพายุเข้ามา

ก็ส่งผลให้หลังจากนี้ช่วงสิบวัน
จะเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการระบายน้ำออกจากเขื่อน

เพื่อรอรับปริมาณน้ำที่อาจจะมากขึ้นช่วงปลายเดือนสิงหาคมนั่นเองนะคะ
แม้ว่าขณะนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยา

โดยเฉพาะเขื่อนหลักที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ก็คือเขื่อนน้ำอูลจังหวัดสกลนคร
เขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
แล้วก็เขื่อนวชิราลงกรที่จังหวัดกาญจน
บุรีค่ะ ความไม่ประมาทนะครับเตรียมการเอาไว้เดือนสิงหากลางเดือนสิงหาเนี่ยตอนนี้อ่างเก็บน้ำที่อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงหรือเกิดความไม่สบายใจแล้วก็มีความไม่ยืดหยุ่นในการบริหารจัดการน้ำปั๊บเนี่ยก็ต้องเร่งระบายตอนนี้เพราะฉะนั้นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่
ที่ต้องการให้ความสำคัญเป็นกรณีพิเศษ
เพราะเนื่องจากว่าถ้าหากไม่เร่งบายตอนนี้
ในอนาคตสิงหาเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดมาก
ธรรมชาติก็อาจจะบังคับให้เราระบายน้ำมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป
ระบายไปแล้วอาจจะกระทบกับข้างล่างมากกว่านี้
ชั่วคราวในภาวะวิกฤตนี้นะคะมีนายสำเริงแสงผู้วง
เป็นผู้อำนวยการศูนย์ และมีผู้แทนจาก เก้า หน่วยงานนะคะ เช่นกรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ กรมอุตุนิยมวิทยา มีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย ซึ่งผู้แทนหน่วยงาน
จะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ สามารถวิเคราะห์และตัดสินใจแทนหน่วยงาน
ได้ โดยใช้ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ
กรมชลประทานสามเสนเนี่ยเป็นศูนย์ปฏิบัติการชั่วคราวค่ะ
นอกจากนี้จะมีการรายงานถึงความก้าวหน้า
เป็นประจำทุกวันให้พลเอกชัดชัยสาริกัญญะ

แล้วก็จะรายงานให้นายกรัฐมนตรีรับทราบเป็นระยะเช่นกัน
เพื่อใช้เป็นข้อมูลตัดสินใจในเชิงนโยบาย
กรณีที่เกิดภาวะวิกฤตขึ้นค่ะ